ขณะเดียวกันที่ลูกทุ่งสาวเสียงเนอร์สายสุพรรณอย่างน้องเป๋าเปาวลี
บอกว่าสิบสามมิถุนายนของทุกปีค่ะ
ยุ่งแค่ไหนหนูก็จะเคลียร์คิวงานมาร่วมรำลึกการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
แม้ว่าตัวเธอเองเนี่ยเป็นศิลปินรุ่นใหม่ก็จริงเกิดไม่ทันแม่หรอก
แต่ว่าก็ได้ยินเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งคนนี้มันอย่างยาวนาน
ตลอดชีวิตของการเป็นศิลปินของน้องเปล่าเลยนะฮะ
แล้วเปล่าเองก็ขอบคุณแม่พึ่งที่เป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิต
แล้วก็ทำให้ผู้หญิงที่ชื่อปาวลีพรพิมลมีคนรัก
แล้วก็รู้จักได้อย่างทุกวันนี้ด้วยค่ะ
ใจที่เป็นคนสุพรรณเหมือนกันด้วยค่ะ
แม่พึ่งเป็นต้นแบบทางด้านการร้องเพลง

การใช้ชีวิตนะคะความอดทน
ความมุมนะนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่
ทั้งแกร่งแล้วก็เก่งจริงๆนะคะ
นะคะโหความสามารถนะล้นเหลือคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าน้องเปล่าเนี่ยไปทุกปีเราก็สัมภาษณ์ทุกปี
เพราะว่าน้องเปล่าเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาเกิดมาจากบท
พุ่มพวงดวงจันทร์ อืมนะคะอะคุณผู้ชมค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จากวัดทัพกระดานมาที่วัดภาษีเอกมัยกันบ้างดีกว่าเขาก็มีงานเหมือนกัน
เมื่อคืนค่ะได้มีการจัดงานคอนเสิร์ตรำลึก สามสิบเอ็ด ปี
การจากไปของลูกทุ่งราชินีพุ่มพวงดวงจันทร์
เป็นคืนแรกเช่นเดียวกันไปดูซิบรรยากาศเป็นยังไง
คือค่ะนี่เลยภาพบรรยากาศด้านหลังเลยนะที่ผ่านมาเมื่อคืนที่ผ่านมาที่วัดภาษีเอกมัย
ซึ่งมีทัพศิลปินเดินทางมาร่วมลำลึกแม่พึ่งค่ะ
แล้วก็ตั้งใจมามอบความสุขทางเสียงเพลงให้แฟนเพลงของแม่พึ่งมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นพี่ดาวมยุรี นุจรีศรีราชา น่านฟ้ากาลสินแนนซี่ท็อปไลน์ดอกแคร์ท็อปไลน์
แล้วก็อีกมากมายเลย ที่ต่างนำเพลงดังเพลงฮิตของราชินีผู้ล่วงลับเนี่ยอืม
มาร้องบนเวทีคุณผู้ชมแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าแบบนี้
เมื่อคืนเกือบจะไม่ได้ทำการแสดงกันแล้วนะมันเกิดอะไร
อยู่ดีไฟก็ดับปุ๊บทั้งเวที
อันนี้พูดเนี่ยไม่ได้โม้นะร้องทุกปีดับแทบทุกปี
ทำไมอยู่ดีไฟดับ
มีคนเขาจับสังเกตว่าคนดูแลงานลืมจุดทูปบอกแม่พึ่งหรือเปล่า
เขาทักกันบอกแม่ยังเนี่ยจะจัดงานเนี่ย
เออบอกแม่หรือยังจุดทูปบอกแม่หรือยัง
แล้วทีเนี้ยนี่แหละค่ะผู้เสียสละนะคะเป็นตัวแทนพี่ดาวมยุรีของเรา
คุณผู้ชมค่ะจุดทูปบอกกล่าวแม่พึ่งด้วยตัวเองเลย
รีบไปจุดธูปหนึ่งดอกบอกกล่าวทันที
คุณผู้ชมเชื่อไหมจุดทูปปั๊บไม่กี่นาทีโอ้โห
ไฟมาเลยจ้ะส่องสว่างเหมือนเดิมพลึบอย่างนี้เลย

อ่า ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะถึง ถึงทำการแสดงต่อได้ อา ต้องบอกกล่าวกันหน่อย
ไปฟังเสียงกันเลยค่ะพี่ดาวจ๋าว่าไง
ยืนบอกบอกกล่าวนิดนึงว่าวันนี้น้องลูกหลาน
มาทำการแสดงเพื่อลำลึกนึกถึงพี่พึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ขอให้พี่พึ่งช่วยไฟติดด้วยเถิดแบบสิ่งไหนที่ทำแล้ว
ไม่บอกกล่าวพี่พึ่งที่ไม่ถูกไม่ควรอะ
ก็ขอโทษพี่พึ่งด้วยขอโทษแทนทุกคน
ให้ไฟติดนะพี่จะได้ทำการแสดงอะไรอย่างนี้
ใช่ไหมพี่ดาวยังไม่ถึงไปนั่งนะไม่ถึงห้าทีไฟพรึบมา
เราก็เราเชื่อของเราอยู่แล้วอะ
คุณผู้ชมใครไม่เจอกับตัวไม่รู้
ฟังน้ำเสียงพี่ดาวดิมันตื่นเต้นจริง

จริงอย่าว่าเลยเวลาเราไปทำข่าวพี่ต้องขอตลอดนะ
แล้ววัดทัพกระดานหุ่นตัวที่หนึ่ง
ไฟดับพลึบเลยตอนนั้นกำลังจะถ่ายรายการ
แต่ว่าทีมงานยังไม่ทันได้จุดทูปไงไฟดับเลย

คุณผู้ชมส่วนด้านพี่นุจรีที่ได้เดินทางมาร่วมลำลึกแม่พึ่งเช่นกัน
ก่อนเริ่มทำการแสดงก็ได้จุดทูปพร้อมนำดอกไม้สีแดงเข้าไหว้เพื่อบอกกล่าวค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตทำการแสดงในครั้งนี้เช่นกัน

แม่พึ่งเนี่ยคือไอดอลของพี่เลย
เป็นแรงบันดาลใจให้เจ้าตัวนั้นสารฝันตัวเองเรื่องการเป็นนักร้อง
พร้อมกับเล่าเรื่องราวเหลือเชื่อให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังด้วยนะ
ว่าเมื่อช่วงโควิดที่ผ่านมาเธอเธอบอกว่าไม่มีงานร้องเพลงเลย
ทำให้ไม่มีรายได้ไม่มีเงินเข้ามา
ก็ได้มาขอโชคขอลาบจากแม่

กลับไปเธอถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวรับทรัพย์ไปเต็ม

แม่พึ่งเหมือนจะรู้ว่าหลังจากที่เราประสบอุบัติเหตุมากว่าจะ
เขาเรียกว่ามันก็เท่ากับเป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่โควิดมานักร้องก็ทำมาหากินกันไม่ได้เลย
ก็เลยต้องมาพึ่งบารมีแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นี่ค่ะ
ขอเลขสักสามเลขก็ได้เลขแปดศูนย์สามไปก็พอล้วงหายเสร็จก็ไปอุดหนุนแม่ค้าหน้าวัดนี่แหละค่ะ
ใบด้วยกันก็ถูกตรงๆเลยสองใบค่ะ

มาเลยจ้าเดี๋ยวจัดให้เออได้โชคจากแม่พึ่งมาแล้วจะชักช้าอยู่ใยจ้าผู้สื่อข่าวของเรา เออ

ยังจ้ะโดย โดยพี่นุจรีบอกว่าพี่เคยได้โชคจากการล้วงไห

แล้วก็ขอโชคจากแม่พึ่งเสร็จนะคะพี่นุจรีเนี่ยก็ชวนพี่อ้อมผู้สื่อข่าวของเรา
แต่น่าเสียดายไม่มีเลขที่พี่นุสลีเนี่ยแกเสี่ยงได้
แม่ค้าบอกว่าเก้าแปดห้าไม่มีนะ

พี่นุจรีก็เลยซื้อมาบอกว่าเอ๊ะเก้ากับหกนั้นคล้ายกัน

ก็อาจจะเข้ารอบมาเหมือนกันก็ได้

และช่างภาพของเราด้วยซื้อแจกช่างภาพด้วย

อันนี้คือที่ชูคือซื้อให้นักข่าว
ซื้อให้นักข่าวด้วยซื้อให้ช่างภาพของเราด้วย

ใช่แล้วคุณผู้ชมนะคะถ้าใครอยากจะไปดูดนตรี
เผื่อจะมีโชคกลับมาลองไปดูแล้วกันไปดูคอนเสิร์ตที่วัดภาษี
ก็จะมีอีกสองคืนนะคะก็คือคืนวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้สิบห้ามิถุนายนจ้า
ค่ะ ลองดูก็แล้วกัน

เดี๋ยวหาว่าโม้ ดิฉันเนี่ยมีลอตเตอรี่มาหนึ่งใบ อืม
ใบนี้เป็นใบที่พี่นุจรีนั้นเขาซื้อให้ผู้สื่อข่าวของเราที่วัดภาษีเจริญ

ไม่ได้ซื้อให้ขวัญแต่ตอนนี้กะจะเซ็นชื่อเอาไว้แล้ว

ตึกไปแล้วแบบมาเถียงกันว่าเจ้าของคือใครไม่ได้นะ

อันนี้โชคใครโชคมันนะคะเอามาฝากกันเฉยๆจ้า

คุณผู้ชมมาทำบุญกันต่อ
ทำบุญเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีตัวเลขปรับนะคะ
ไปต่อกันเลยนะคะที่บ้านเกิดของแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะ

เมื่อวานนี้นะคะพี่น้องแล้วก็ครอบครัวแม่พึ่ง
ที่ไม่ได้ไปร่วมงานที่วัดทัพกระดานค่ะ

พิพิธภัณฑ์เรือนไทยหุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์ที่จังหวัดกำแพงเพชร

เมื่อวานนี้นะคะก็มีคนในครอบครัวพี่น้องของแม่พึ่ง
ร่วมกันประกอบพิธีทำบุญอุทิศกุศลให้กับแม่พึ่ง
รวมถึงพี่น้องของแม่พึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยค่ะ
โดยหลังจากเสร็จพิธีสงฆ์นะคะก็ได้มีการกรวดน้ำอุทิศกุศล

ด้านป้าต้อยนะคะซึ่งเป็นน้องสาวคนที่หกของแม่พึ่ง
ได้ล้วงหายหยิบลูกปิงปองออกมา

เมื่อหลายปีก่อนที่จังหวัดกำแพงเพชร
เลขเต็มถูกกันสนั่นทั้งอำเภอ
คุณผู้ชมป้าต้อยนะคะเสี่ยงตัวเลขขึ้นมาให้กับแฟนเพลงนะคะ

พ่อค้าแม่ขายบอกเลยงวดนี้เลขขายดีที่สุดก็คือ สามหนึ่ง คือ
ครบรอบการจักรไปแม่พึ่งไงคุณผู้ชม
ปีเนาะ ใช่ ก็เดินตลาดข้างหลังเชอรี่ก็เอาแล้วอะ สองใบอะ นะคะ
รวมไปถึงตัวเลขคล้ายวันเกิดนะคะ
ก็แม่พึ่งเกิดวันที่ สี่ สิงหาคม

ซึ่งหากแม่พึ่งยังมีชีวิตอยู่ปีนี้ก็จะอายุ หกสิบสอง ปี
ก็เป็นเลขอันหนึ่งที่แบบหลายคนไปจับจองกันนะคะ

ปีนี้เป็นการจัดงานทำบุญครบรอบการเสียชีวิตของแม่พึ่ง
ของพี่พึ่งเนี่ยจัดแบบเรียบง่าย

บางคนก็ไปร่วมงานที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
และยังเชื่อว่าพี่พึ่งยังอยู่ในใจของทุกคนในครอบครัว

ซึ่งทุกวันนี้พี่น้องก็ยังมีฝันถึงอยู่นะ

เขาก็เหมือนกลับมารวมกันนะคุณผู้ชมก็มีกิจกรรมทำนู่นทำนี่เนี่ยด้วยกันนะคะ

จากเรื่องโชคเรื่องลาบที่เราได้ตามมา
คือการที่แม่พึ่งทำทุกสิ่งทุกอย่างคือแม้ตัวเองจะไม่อยู่แล้ว

ได้มีมหรสบให้แฟนเพลงได้แบบว่าสนุกสนานกันแบบตามภาพที่เราเห็น

ใช่ค่ะก็ทำให้ทุกคนได้กลับมาเจอญาติพี่น้อง
แล้วก็มาร่วมทำบุญกันด้วยนั่นเองนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ